ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยนะครับที่นักเรียนช่างนะฮะ
ค่ะ ไล่ตามทำร้ายคู่อรินะครับถึงขั้นยิงกันนะใช้มีดด้วยใช้ปืนด้วยนะครับคือต้องตามความคืบหน้าเพื่อให้คนอื่นๆที่คิดจะทำแบบนี้จะได้รู้ว่า
ตำรวจเนี่ยเขาเอาจริงเขาจับนะเหตุการณ์เนี้ยใครเห็นก็แบบโอ้โห นึกว่าดูหนังอยู่ โอ้โห
คือดูก็รู้ว่าไม่ใช่นักเรียนปัจจุบันนะคนก่อเหตุเนี่ย เนี่ยรุ่นพี่ตัวแสบทั้งนั้น
จบแล้วยังไม่จบ บุกเข้าไปหลายที่ครับ กล้องจับไว้ได้หมดด้วยฮะ

เนี่ยอ้วนผอมจอมสนเนี่ยสองคนเนี่ย
แม่ แสบจริงนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่รุ่นพี่นักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีกรุงเทพ

ก่อเหตุไล่กราดยิงนักเรียนโรงเรียนปฐุมคงคา

มัธยมนะในซอยลาซานสิบเก้าแขวงบางนาเขตบางนา
กรุงเทพมหานครเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นวันที่สิบมิถุนายนนะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้นักเรียนโรงเรียนประทุมคงคาบาดเจ็บไปสามคน
ถูกยิงที่ขาด้วยมีบาดแผลถลอกด้วย
รถของชาวบ้านกระจกของแมนชั่นที่บุกเข้าไปก็พังเสียหาย
เนี่ยฮะยิงไม่สนใจเลยว่าจะโดนใครบ้าง

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์แม่บ้านของแมนชั่นแห่งหนึ่งในซอยลาสารสิบเก้าจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเธอเล่าว่าวันเกิดเหตุมีนักศึกษาสองคนเข้ามาก่อเหตุ
ก็เลยทำให้ผู้คนแตกตื่นต้องวิ่งหลบหนีกันจ้าละวัน
โดยมีคน ถูกยิงบาดเจ็บด้วยแล้วกระสุนก็ถูกกระจกชั้นล่างของแมนชั่นแตกนะฮะ
ตัวแม่บ้านเองก็ถูกเศษกระจกบาดจนบาดเจ็บเล็กน้อยที่บริเวณใบหน้า

ตึกเราน่ะ ก็คือมีในร้านค้าเขาก็วิ่งหลบกันอะ อ๋อแล้ว

ก็คือหนูเนี่ยหนูโดนเพราะมันเป็นแม่บ้านต้องเฝ้าอยู่ตรงนี้ ครับครับ ก็คือโดนเศษกระจกแต่ถ้าไม่ก้มหน้าก็ไม่รู้จะโดนอะไรมั่ง อ๋อ
ใจด้วยกลัวด้วย สั่นไปหมดเลยแล้วถามว่ากลัวไหมตอนนี้กลัวมาก
ตำรวจฝ่ายสืบสวนสนบังนาสืบทราบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ
เป็นกลุ่มของโรงเรียนกรุงเทพช่างนะครับ
มากันสี่คนขี่จักรยานยนต์สองคัน
คันแรกเป็นเยาวชนชายอายุสิบห้าปีเป็นคนขี่
แล้วก็มีนายพีรพลพวงบุรีหรือว่านายนนท์อายุสิบเก้าปีเป็นคนนั่งซ้อนท้าย
คันนี้เนี่ยใช้ปืนยิงใส่กลุ่มนักเรียนปฐุมคงคา
คันที่สอง เป็นนายจตุรงเอี่ยมท้วม หรือว่าในแม็กซ์อายุสามสิบปีเป็นคนขี่
กับนายประเสริฐศักดิ์สิงโสภาหรือนายบอยอายุสามสิบปีนั่งซ้อนท้าย
คันนี้ก็ใช้ปืนไล่ยิงใส่กลุ่มนักเรียนปฐุมคงคาเหมือนกัน

เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะในแม็กซ์มอบตัวนะคะ
ไปมอบตัวกับตำรวจฝ่ายสืบสวนสนบังนา
แล้วก็รับสารภาพแบบนี้ค่ะว่าตัวเองเนี่ยเป็นรุ่นพี่สถาบันกรุงเทพช่างกล
เพราะว่ามีนักเรียนต่างสถาบันทำร้าย
แม็กซ์บอกว่าตัวเองเพิ่งเลิกจากการส่งพัสดุ
ก็เลยเอารถจักรยานยนต์ที่ใช้ทำงานในการส่งพัสดุนี่แหละ

ขี่ออกไปพกมีดไปด้วยโอ้โหมีดยาวเบอร์เรอ
พกปืนไปด้วย คนอ้วน ใช่บอกว่าไม่คิดเลยว่าบอยจะพกปืนไปด้วยแต่ก็มาด้วยกันนะ แสดงว่าแม็กคือคนอ้วน
ซ้อนไปด้วยกันนะ อ๋อแม็กไม่รู้ว่าบอยพกปืนมา
อ้างแบบนี้แล้วบอกว่าพอหนีออกมาแล้วเห็นข่าวเห็นโอ้โหเห็นภาพวงจรปิด
เห็นตัวเองในข่าวตกใจมาก เดี๋ยวก่อนแม็กแต่แม็กเนี่ยเดินตามบอยตลอดเลยนะ
แม็กตกใจเลยเหรอ แม็กตกใจมากเห็นตัวเองในข่าวเนี่ยตกใจเลยตัดสินใจเข้ามอบตัว
แล้วแม็กซ์รักเพื่อนมากนะรักบอยมากไปมอบตัวคนเดียวเลยบอกว่าตัวเองไม่มีปืนนะ
ตัวเองมีแค่มีดแทนที่จะเอ้ยบอยเพื่อนเรามอบตัวด้วยกันเถอะ
ไปก่อเหตุด้วยกันนะ แต่จากพฤติกรรมเนี่ยคือแม็กซ์เนี่ยเดินแบบไล่หลังบอยไปเลย
แล้วแม็กซมอบตัวเดียวเลยคนเดียวอ้างว่าอุ้ยไม่รู้เลยว่าบอยมีปืน
โทษมีมีดมันก็เบากว่าไง บอกตัวเองไม่มีปืน พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นค่ะ
ตอนนี้สอบปากคำไปแล้วแล้วก็ให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะคะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพระขนง
พอตรวจสอบประวัติแม็กซ์เนี่ยนะเคยถูกตำรวจสนบางนาจับคดียาเสพติดนะคะ
เสพยาเสพติดตอนบวชเป็นพระ เออเออเอาสิเอากับแม็กซ์สิ โอ้โห เสพยาก็แย่แล้วนี่เสพยา
ทางตำรวจบอกว่าตอนนี้ก็กำลังเร่งตรวจสอบ
อยู่นะครับในการติดตามจับกลุ่มตัวทุกคนเลย
เฉพาะในบอยมือปืนผู้ก่อเหตุหลัก
แล้วก็จะเรียกประชุมทั้งสองสถาบันให้ผู้ปกครองให้ฝ่ายปกครอง
มาคุยกันเกี่ยวกับพฤติกรรมของนักเรียนป้องกันไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก